เขาก็ไปไลฟ์แฉเรื่องตู้สล็อต
ที่มันถูกติดตั้งไว้ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ

ภาพตัดกลับมาว่าผู้กองปูเข็ม
ถูกหามไปโรงพยาบาล

ตอนที่ผู้กองปูเข็มเขาไปไลฟ์แฉเรื่องเกี่ยวกับตู้สล็อตนะฮะ สวัสดีครับ ผมผู้กองปูเข็มนะฮะ วันนี้วันที่ สิบหก กันยา หกสามนะฮะวันหวยออก ผมอยู่ที่อำเภอพนมสารคามนะฮะ ฉะเชิงเทราครับ นี่ครับ กำลังเล่นกัน
ผู้กองปูเข็มนะฮะเขาบอกว่า
ประกาศเปิดศึกกับบรรดามาเฟีย
แล้วเมื่อวานเขาไปไลฟ์สด
เห็นตู้สล็อตที่ท่ารถตู้โดยสาร
แล้วก็ตอนไลฟ์สดก็เห็นตู้จริง
เห็นคนกำลังเล่นอย่างเปิดเผย

แล้วก็เข้าไปคุยกับคนที่อยู่บริเวณดังกล่าว
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นคนคุมตู้สล็อต
แล้วก็ขอเบอร์โทรของคนที่ถูกระบุว่า
เป็นคนนำตู้สล็อตมาลงตรงพื้นที่นี้
จากนั้นผู้กองปูเข็มได้โทรไปตามเบอร์ดังกล่าว

โดยผู้กองปูเข็มบอกว่า ให้มาเจอ
สอบสวนหาเจ้าของตู้สล็อตผิดกฎหมาย
และหลังจากที่ผู้กองปูเข็มไลฟ์สดเสร็จ

หลังจากนั้นแหละครับปรากฏภาพในโลกโซเชียลว่า

ว่าผู้กองปูเข็มถูกหามส่งโรงพยาบาล

สลบเหมือดอาการสาหัสแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลพนมสารคาม
นำตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธร
ล่าสุดอาการของผู้กองปูเข็มในขณะนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ
โดยญาติจะขอทำเรื่องส่งตัวไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ากรุงเทพต่อไปนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจตั้งไว้สองประเด็นคือ หนึ่ง

เรื่องขัดผลประโยชน์ที่ผู้กองปูเข็ม
เดินทางไปไลฟ์สดแฉตามจังหวัดต่าง
อย่างที่บอกนะครับผู้กองปูเข็มประกาศเปิดศึก
เดินหน้าเปิดหน้ากับบรรดามาเฟีย

แล้วก็เปิดรับข้อมูลจากสมาชิกต่างนะฮะ
จนเป็นที่ปั่นปวนให้กับกลุ่มธุรกิจสีเทาอย่างมาก
ถึงขนาดผู้กองปูเข็มเคยโพสต์ออกมาว่า
ผมถูกปองร้ายหมายเอาชีวิตมาแล้ว
ผู้กองปูเข็มเคยโพสต์ว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่าถ้ามึงไม่ใช่ทหารมึงตายไปนานแล้ว
นี่แหละเสียงขู่อาฆาตจากใครคนหนึ่งที่ส่งต่อผม
แต่ผมยังมุ่งมั่นจัดทัวร์สล็อตแมชชีนต่อไป
แล้วเมื่อวานไปจัดทัวร์ที่นี่ฮะปรากฏว่า ถูกหามส่งโรงพยาบาลฮะ
ล่าสุดนะครับก็เมื่อช่วงสายที่ผ่านมา

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเศร้า
แถลงข่าวจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ห้าคนนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นนะฮะสอบสวนเบื้องต้น
ผู้ต้องหาให้การบอกว่า คือทั้งหมดเนี่ยจะไปเที่ยวนะครับ
จะไปเที่ยวกันที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อผ่านนาในพื้นที่อำเภอพนมสารคาม
รถของผู้กองปูเข็มขับปาดหน้าไปมา
ก็เลยไม่พอใจในเรื่องของการขับรถ
ก็เลยขับตามไปปาดหน้าให้จอดข้างทาง
ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่านี่คือผู้กองปูคงปูเข็มนะฮะ
ไม่รู้จักไม่ทราบมาก่อนว่าเป็นใคร
พอรถจอดได้นะฮะก็เลยพากันลงไป
รุมชกต่อยผู้กองปูเข็มทันที
ใช้ท่อนไม้ยูคาที่ตกอยู่บริเวณนั้นแหละ
ตีหัวจนสลบเอาตัวขึ้นรถกระบะ
ไปทิ้งไว้หน้าห้องหน้าห้องแถวในระแวกนั้น
ชาวบ้านมาพบแล้วก็นำตัวของผู้กองปูเข็ม
ส่งโรงพยาบาลพนมสารคาม
ซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำครั้งนี้นะครับ
แต่ว่าตำรวจจะต้องทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บ
หรือผู้กองปูเข็มและยังคงคัดค้านการประกันตัว
เพราะถือว่าเป็นคดีอุกอาจและสังคมจับตามองอยู่
โดยต้องรอทางผู้กองปูเข็มอาการดีขึ้นกว่านี้
ถึงจะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มเติมนะฮะ
เพราะว่ามันดันเป็นประเด็นในช่วงจังหวะเดียวกันให้คุณ
ผู้กองปูเข็มกำลังแฉตู้สล็อตและอยู่ก็ถูกทำร้าย
แต่การถูกทำร้ายเป็นกรณีของการขับรถปาดหน้าจริงหรือเปล่า
ตำรวจก็ต้องสอบสวนในเชิงลึก
หลายคนบอกผู้กองปูเข็มเป็นใคร
คือเขาเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
แล้วก็ได้ยับฉายาจากคนที่ติดตามทวิตเตอร์ของเขา
เพราะเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของปูเข็ม
ก็เลยตั้งฉายาว่าผู้กองปูเข็ม
ตอนนี้เขาเดินหน้านะประกาศในการที่จะทลายธุรกิจสีเทา
เกี่ยวกับตู้สล็อตแมชชีนนะฮะ